เขาจมอยู่บริเวณใต้สระน้ำ
มีเชือกที่เป็นเหมือนแบบเชือกอุปกรณ์ดักปลา
พันรอบตัวอยู่สัก สามถึงสี่ รอบได้

คือกู้ภัยญาติชาวบ้านก็เข้าลงไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะมันจะมีอุปกรณ์คล้ายกับตัวเป็นตัวเหมือนไอ้โง่ดักปลาอยู่ข้างศพ
ส่วนตัวศพเนี่ยก็มีเชือกที่เป็นเหมือนเชือกของอุปกรณ์ดักปลาพันอยู่สัก สามสี่ รอบ
แล้วก็ร่างเนี่ยไม่มีการสวมใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
นี่นี่คือไอ้โง่นะคะที่ใช้ในการดักปลาตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาชอบดักปลาหาปลาอยู่แล้วแหละ
เหตุการณ์นี้เกิดในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะตำรวจสภพนมสารคาม
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลเข้าตรวจสอบทราบชื่อผู้เสียชีวิต
คือนายประมวลนะคะวัยแปดสิบแปดปีเขาจมน้ำอยู่ที่บริเวณสระน้ำริมท้องนา
ในพื้นที่ตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามค่ะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบดู
เป็นสระน้ำกว้างสี่เมตรยาวยี่สิบเมตรลึกสองเมตร
ทีนี้โดยรอบของสระน้ำเนี่ยก็มีทั้งต้นหญ้าวัชพืชปกคลุมแบบหนาทึบเลยค่ะ
ในขณะเดียวกันมีรองเท้าของคนตายถอดอยู่บริเวณฝั่งริมสระน้ำด้วยนะคะ
กู้ภัยงมศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาลักษณะศพอย่างที่บอกไปไม่สวมเสื้อ
ใส่แต่กางเกงขาสั้นนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ดักปลาอยู่ข้างศพ
มีเชือกพันรัดแน่นศพผู้ตาย ขณะที่ด้านของนางพนิษนาถนะคะ ลูกสาวของคนตายบอกว่า
คุณพ่อเนี่ยเป็นคนชอบออกไปหาปลาเป็นประจำอยู่แล้วแหละ
คือเป็นงานอดิเรกเป็นคนชอบทำกิจกรรมหาปลาลงหนองแบบนี้เป็นประจำ
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาไม่เห็นคุณพ่อกลับมาบ้านเลย
ออกไปหาปลาแล้วหายไปเลยอะค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็เลยโทรศัพท์หากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเพื่อช่วยออกตามหา
ปรากฏว่ามีหลานชายไปเจอรองเท้าของคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยถอดรองเท้าอยู่ข้างสระ อืม
หัวใจลูกสาวก็ใจไม่ดีแล้วสิคะเห็นแต่รองเท้าตัวคุณพ่อไม่เห็น
สุดท้ายก็พบว่ากลายเป็นศพจมอยู่ใต้สระแล้วอะค่ะ
แล้วก็มีเชือกของไอ้โง่นี่แหละเชือกไอ้โง่คืออุปกรณ์ดักป่านะคะ
พันอยู่รอบตัวคุณพ่อจนกระทั่งเสียชีวิตลูกสาวก็เอ๊ะเอ๊ะระแคะระคายใจอยู่
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็มีการนำศพเนี่ยส่งตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลต่อไป
เพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำทางด้านของคนที่เกี่ยวข้องอะนะคะ
แล้วก็มอบศพให้ญาติรับไปดำเนินการต่อค่ะยังไงแสดงความเสียใจด้วยนะคะ